คนงานของเรือดูดทรายหายไปกับสายน้ำ
เพราะว่าตัวเขาเองดำน้ำไปอุดรูรั่วใต้เรือ
แต่ปรากฏไม่โผล่อีกเลยนะครับ
เมื่อวานเจ้าหน้าที่ตลอดทั้งวันพยายามที่จะค้นหา
รวมถึงวันนี้ด้วยนะครับก็มีความพยายามในการ
ค้นหาผู้ชายที่ศูนย์หายไปใต้น้ำนะครับ
คือนักประดาน้ำช่วยกันค้นหาร่างของนายสุนทร

หลังจากที่ตัวเขาดำน้ำลงไปเลยนะคุณนะ
อุดรูรั่วใต้ท้องเรือขนทราย
แล้วก็หายไปถูกกระแสน้ำดูดแล้วก็กลืนลงไปในแม่น้ำมูลนะครับ
คุณผู้ชมจุดเกิดเหตุอยู่ใกล้กับบ้านโนนเม็ก
ที่ตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
คุณผู้ชมตั้งแต่เมื่อวานนะคุณเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบโมง

เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องในการค้นหานะครับ
แล้วก็มีอุปสรรคทั้งใต้น้ำค่อนข้างแรง
อีกอย่างหนึ่งคือพอช่วงค่ำแล้วมืดแล้วนะฮะ
แม่น้ำมูลกว้างประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรลึกเป็นสิบเมตรเลยนะครับ
ดังนั้นเมื่อคืนนี้ก็หยุดการค้นหาไว้ก่อน
เช้าวันนี้นะฮะได้เปิดปฏิบัติการกันอีกครั้งหนึ่ง
ในการที่จะค้นหาผู้สูญหายนะครับ

ตอนนั้นเรือดูดทรายกำลังดูดทรายขึ้นจากน้ำนะครับแล้วทรายเนี่ยมันก็ถูกดูดผ่านท่อลงมาในช่องบรรทุกทราย
แต่ว่าผู้สูญหายเห็นว่าอีกช่องมันมีรูรั่วน้ำมันไหลเข้ามาที่ห้องใต้ท้องเรือดูดทรายนะ
เขาก็เลยรีบถอดเสื้อเลยกระโดดน้ำลงไปเลยดำน้ำลงไปใต้ท้องเรือเพื่อหวังจะไปอุดรูรั่ว
แต่หลังจากนั้นครับไม่โผล่ขึ้นมาอีกเลยฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะคือปฏิบัติการกันมาตั้งแต่เมื่อวาน
จนกระทั่งวันนี้ตั้งแต่เช้านะฮะปรากฏว่ากู้ภัยยังค้นหาผู้สูญหายไม่เจอนะครับ
ทางญาติได้เส้นไหว้เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณนี้
เพื่อช่วยเปิดทางให้พบร่างของผู้สูญหายโดยเร็วนะครับ